นี่อย่างที่เห็นด้านหลังพาดหัวคุณ
แม่บอกเห็นกับตาเลย
เรื่องของผ้าคลุมลายลูกไม้ที่คุณแตงโมใส่
ใช่พอบอกแบบนี้แล้วคือทุกคนก็แบบ

เพราะว่าที่ผ่านมานี่เขาตามหากันให้ควักเลยนะ
คุณจำได้ไหมสสเต้ที่ไปคุ้ยขยะ

ก่อนหน้านั้นผู้การภาคหนึ่งบอกก็ยังไม่มีนะผ้าผืนนี้
ใช่วันก่อนเพิ่งแถลงก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ผ้าคลุมสีขาวมา

เมื่อวานนี้คุณแม่ไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยนะคะ

คุณแม่ตั้งใจจะเอาเอกสารต่างไปฝากไว้กับตำรวจ
ถามว่าเอกสารนี้มันคือเอกสารอะไรล่ะ
เกี่ยวกับเรื่องประกันอุบัติเหตุของคุณตังโม
ที่เขียนลงชื่อคนที่จะรับผลประโยชน์คือน้องอิสเตอร์

อันนี้วงเงินหนึ่งล้านบาทคุณจำได้ไหมที่เคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้

คุณแม่ก็เลยเอาเอกสารทั้งหมดไปฝากไว้กับพันตำรวจโทอุเทนหงทอง
พนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนท์แล้วแม่บอกแล้วนะว่าเตรียมไว้หมดละ
ใบมรณบัตรกรมทันเอาไว้ให้หมดแล้ว
ถ้าเกิดว่ากติกจะมาเอาเมื่อไหร่มาเอาที่ตำรวจได้เลย

คุณแม่จริงในใจอาจจะไม่ได้อยากให้กระติก

แต่เงินทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงินที่จะไว้ดูแลน้องอิสเตอร์

แม่ไม่เคยเจอกติกเลยกติกก็ไม่ติดต่อมาหาแม่เลย
เอางี้ถ้ากติกอยากได้มาที่ตำรวจ
ถูกต้องแล้วแม่บอกด้วยว่าเชื่อว่าเงินล้านหนึ่ง
ถ้าเกิดเอาเป็นทุนการศึกษาอย่างเดียวนะ
น้องอิสเตอร์จบปริญญาตรีแน่นอน

เมื่อวานคุณแม่ไปคนเดียวเลยขับรถมาเอง
ให้สัมภาษณ์สื่อเสร็จแล้วก็ขับรถกลับเองคนเดียว

ก็โบกมือทักทายนักข่าวก่อนบอกว่า
เดี๋ยวออกมาให้สัมภาษณ์นะแล้วก็ให้สัมภาษณ์จริง
ใช่ค่ะสิ่งที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องกรณีที่สสเต้
บอกว่าตอนนี้ขอพักการตามหาหลักฐานแล้วนะ

โดยเฉพาะเรื่องของการตามหาผ้าคุมสีขาวของน้องโม
แต่เรื่องนี้แม่เป็นคนให้สัมภาษณ์เองค่ะคุณผู้ชม
ว่าแม่เห็นแล้วแม่เห็นกับตาเลย
อยากให้คุณผู้ชมฟังคุณแม่พูดช็อตนี้หน่อยค่ะ
แล้วก็มี กระตันยูคนหนึ่งใส่ชุดทหารสีทหารเนี่ย
เคลียร์กระโปรงนี้ขึ้นมา
เห็นชัดชัดเจนทำไมทำไมคนอื่นไม่เห็นเหรอ
คุณแม่ทำไมเห็นชัดมากเลยเขี่ยขึ้นมาสูงด้วย
แล้วในในนั้นเราก็เห็นภาพอะ
ว่าขึ้นมาเขียนขึ้นมาแต่ทีนี้ไม่รู้แล้วไปไหนล่ะ
คือผ้าลูกไม้เนี่ยคุณแม่เห็นตอนที่เอาศพขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะถูกต้องไหม ศพ

แล้วผ้าลูกไม้นี่เห็นที่ไหนตอนไหน
เขาเขียขึ้นมาต่างหากอยู่ใกล้น้องนั่นแหละ

ใช่ ใครใครก็อาจจะเก็บไปก็ได้คุณแม่ว่านะ
ก็ต้องไปตามที่กระตันยูนั่นแหละ
ผมย้ำประเด็นที่คุณแม่พูดหน่อย
คุณแม่บอกว่าผ้าคุมสีขาวของแตงโมที่หายไปนั้น
แม่จะบอกให้นะว่าอยู่ที่ไหน
โอ้โหเท่านั้นแหละตอนนั้นนักข่าวเราหูผึ่งเลย

แม่บอกแม่เห็นตอนเคลื่อนศพแตงโม
ตอนอยู่ท้ายเรือขึ้นจากน้ำ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขียกระโปรงนั้นขึ้นมา
เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นกระโปรงคล้ายผ้าลูกไม้

โดยผ้าผืนนี้อยู่ใกล้แตงโมตอนขึ้นจากน้ำ

ต้องไปตามที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ใส่อะไรลายพรางอะไรสักอย่าง

แม่บอกไม่คือผ้าดิบไม่ได้คุมทั้งร่างน้องไง

ยังไงเนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญเหมือนกันนะ
เป็นผ้าลูกไม้ที่หายไปเป็นปริศ

ผู้การภาคหนึ่งก็ถูกถามถึงเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานชิ้นนี้

ว่าตอนนี้ทางเรายังไม่ได้ผ้าลูกไม้สีขาวนั้นมา
แต่พอนักข่าวถามว่าอ้าวทำไมตำรวจไม่ตามหาต่อล่ะ

แต่ผมแค่บอกว่าตอนนี้หลักฐานที่มีอยู่เนี่ย
มันก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่แน่นหนาพอแล้ว
กู้ภัยที่ไปเก็บร่างคุณแตงโมขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
เป็นคนที่เก็บผ้านั้นไว้ด้วย

ผมเมื่อเช้าอยู่สุขไม่ได้เลย

ใช่ช่วงนี้พี่ไทยมีถ่ายละครด้วย
พี่ไทยรับสายผมตอนสิบโมงสี่สิบห้านาทีคุณเชื่อไหม
ก่อนเข้าข่าวนี้เองพี่ไทยยืนยันเกี่ยวกับกรณีเรื่องของผ้าลูกไม้
ผ้าผืนนี้พี่ไทยบอกไม่เห็น
ตอนที่เอาร่างน้องขึ้นมาจากน้ำไม่มีผ้าลูกไม้
ผมก็ถามเกี่ยวกับกรณีเรื่องเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดลายพรางมีไหม
ตอนที่ไปเก็บร่างน้องเนี่ย พี่ไทยก็ตอบว่ามี
เหรอ อ๋อเหรอ มีที่ใส่ชุดลายพรางเหมือนกัน แต่คนที่ใส่ชุดลายพรางนั้น
ใส่แบบไหนอย่างไรและมีหน้าที่ในการเก็บศพน้องแตงโมหรือไม่
คุณคุณผู้ชมฮะฟังกันเต็มเลยที่พี่ไทยตอบคำถามมา
บอกว่าไม่เจอผ้าคลุมลูกไม้
และคนที่ใส่ชุดลายพรางไม่มีอำนาจหน้าที่
ในการที่ไปแตะต้องร่างของน้องแตงโมด้วยซ้ำ
คืออย่างนี้ที่ที่ไปถึงร่างน้องเนี่ย
มันไม่มีผ้าสีขาวไม่มีผ้าอะไร
มีแต่ชุดเดรสของสีน้ำตาล แล้วก็ bodysuit ที่น้องใส่อยู่

ครับ ทีนี้พี่เห็นว่ามันมันโป๊พี่ก็เลยขอผ้าดิบเนี่ยผ้าดิบของอาสา

แล้วก็พี่ก็เอาผ้าดิบเนี่ยคลุมร่างให้น้อง
ครับ ไอ้ที่คุณแม่เห็นอาจจะเป็นผ้าดิบก็ได้ที่ขาวๆที่คลุมร่างน้อง

ก็มีผ้าดิบอย่างเดียวนะที่เป็นสีขาวที่คลุมร่างน้องอยู่
สีขาวไอ้นั้นพี่ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
ไปเป็นผ้าโปร่งบางๆเป็นซีทูไป แล้วอีกอย่างหนึ่ง
พี่คิดว่านะฮะถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต้อง
ต้องติดต่อทางนิตินิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่

ว่า มีผ้า นี้ไหมใช่ไหมพี่ เขาก็น่าจะรู้เลยว่ามีผ้าหรือไม่มีผ้าเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ต้องเอาน้องออกจากถุงซิปที่พี่ คลุมร่างน้องเอาไว้
แล้วก็มีผ้าดิบของพี่ด้วยอยู่ในนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
คือเขาจะรู้เลยว่าสรุปแล้วมีผ้าโปร่งลายสีขาวของน้องแตงโมอยู่ที่ตัวน้องหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ มีมีใส่ชุดมูลนิธิกับกางเกงอะกางเกงอาจจะเป็นกางเกงทหารแต่ไม่มีเสื้อลายพรางใดๆ
ครับพี่ไทยได้สอบถามเจ้าหน้าที่คนนี้บ้างไหมอ่า
คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะยกน้องขึ้นมาจากน้ำอยู่แล้ว
ครับ คือเขาแค่เขาแค่ แตะตัวน้องเอาไว้ในน้ำเพื่อไม่ให้น้องนี้ลอยเขาเข้ามาจับเอาไว้แล้วเอาเชือกผูกน้องเอาไว้
ครับ คือเขาไม่ได้ยกขึ้นมาหรือว่าหยิบเสื้อพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรอยู่แล้ว
เขาแค่อ่าเอาร่างของน้องเนี่ยคืออยู่ในน้ำไม่ให้ไม่ไม่ให้ลอยซ้ายลอยขวาคืออยู่กับที่ติดกับที่เรืออยู่
มีพี่คนเดียวเท่านั้นที่เข้าไปแล้วถึงเอาผ้ามาคลุมแล้วถึงยกน้องขึ้นจากน้ำมา
ไม่มีใครได้แตะต้องตัวน้องครับไอ้เสื้อผ้าอะไรไม่มีทางแน่ไม่มีไม่มีฮะ
ครับพี่ไทยจะตอบคำถามนี้ยังไงดีครับเพราะว่าสมมติคุณแม่บอกมาแบบนี้
ตอนนี้สังคมก็จับตามองทางกู้ภัยอีกแล้ว
ครับ คืออย่างนี้นะฮะ ผมบอกเรียนเลย ใครที่ได้ดูคลิปแรก ๆ ที่เจอน้องเนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครเห็นไอ้ชุดไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ผ้าปริศนาเนี่ยไอ้ผ้าสีขาวเนี่ยนะครับ
ไม่มีแน่นอน มีแค่ผมเนี่ยเอาผ้าดิบไปคลุมให้น้องนั่นคือผ้าสีขาว นะครับ ครับ
อันนี้คือไม่มีแน่นอนฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเห็นไหม
พี่ไทยบอกว่าไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะเพราะผมเป็นคนเข้าถึงร่างน้องแตงโมเพียงคนเดียวเท่านั้น
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปกู้ศพน้องแตงโมขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคุณ
ก็จะเห็นว่าเรือรายล้อมอยู่แต่ว่าเรือทุกลำแต่ละคนไม่มีสิทธิ์เข้าถึงร่างน้อง
ยกเว้นผมเพราะผมเหมือนลักษณะเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยแหละฮะแล้วก็ตอนที่ผมนะก็ถามพี่ไทยตอนนั้นคุณแม่พนิดาอยู่ที่ท่าเรือไหม
ตอนที่กู้ร่างน้องขึ้นมาเนี่ย พี่ไทยบอกคุณแม่ไม่ได้อยู่ คุณแม่เนี่ยอยู่ที่สภ.เออ อืมเมืองนนทบุรี คุณแม่ได้เห็นร่างน้องครั้งแรกก็คือที่สภ.ค่ะ เมืองนนทบุรี
ตอนที่พี่ไทยเนี่ยไปหาคุณแม่คุณแม่บอกว่าอยากดูร่างน้องพี่ไทยก็เปิดแค่ผ้าคลุมส่วนศีรษะเท่านั้น ไม่ได้เห็นทั้งตัว อ๋อคือไม่ได้เห็นทั้ง
เออนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวคงต้องกลับไปถามคุณแม่อีกแล้วว่าคุณแม่เนี่ยเห็นไอ้ผ้าคลุมที่เป็นลายลูกไม้เนี่ยจากไหนจากคลิปไหน จากคลิปข่าวหรือว่าจากคลิปอะไร เออ
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องเปิดเนี่ยเปิดคลิปเสียงที่พี่ไทยให้สัมภาษณ์กับเราให้คุณแม่ฟังด้วยแล้วก็เอ๊ะคุณแม่จะว่ายังไงหลังจากนี้ด้วยนะคะ
นะฮะก็ยังเป็นผ้าลายลูกไม้ผ้าคลุมปริศนาอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนคุณแม่เนี่ยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงบ่ายเดี๋ยวคุณแม่กับกลุ่มเพื่อนๆของคุณตังโมเนี่ยนะจะไปทำพิธีไว้อาลัยที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
แล้วคุณแม่บอกนะว่าจริงๆเดือนนึงที่ผ่านมาแม่ไม่ได้มีอะไรค้างค้างคาใจแล้วนะอย่างผลชนะสูตรของแตงโมเนี่ยแม่ก็แม่ก็เข้าใจแล้ว
นักข่าวถามด้วยว่าคุณแม่อย่างนี้จะมีพิธีฌาปนกิจจะเผาเมื่อไหร่แม่บอกว่าเดี๋ยวให้ตำรวจเนี่ยแถลงสรุปสำนวนคดีก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงจะดำเนินการส่วนปอกับโรเบิร์ตเนี่ยแม่ก็ยังรออยู่นะเดี๋ยวหลังจากที่บวชเสร็จเนี่ยแม่ก็เชื่อว่าทั้งสองคนจะสารภาพอันนี้แม่รอฟังอยู่อะค่ะ